คุณหาตังค์ยังไงบ้าง

มีด้วยเหรอคะ ไม่ต้องทำงานเราได้ตังค์
ก็มีลงทุนในพวกหุ้นนะครับ

เพราะว่าแบบคิดว่าอาจจะแบบมีเงินปันผลบ้างอะไรอย่างนี้

ก็เห็นเขาว่าลงทุนในหุ้นนะคะมันจะดี

รายได้ที่เข้ามาแบบไม่ต้องทำงาน
ซึ่งก็คือการเก็บเงินค่าเช่า
ดอกเบี้ย เงินปันผล กำไรจากการลงทุน
คิดว่าพอจะหารายได้พวกนี้ได้ไหม
ทำได้ครับตอนนี้ก็มีเก็บพวกดอกผลจากการลงทุนในหุ้นนะครับ
คิดว่าทำไม่ได้ค่ะ ไม่เคยลองทำมาก่อนเลยอะไรอย่างนี้
ทำได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องการลงทุนในหุ้น

ทำไม่ได้อะเพราะรู้สึกว่าตัวเองใช้เงินเก่งกว่าหาเงิน
คิดว่าทำได้นะคะเพราะเห็นคนใกล้ๆตัวก็เริ่มทำบ้างแล้ว
แล้วคุณล่ะคิดว่าทำได้ไหม